อันนี้เป็นข่าวที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ

เพราะว่าหมอแหลปแพนด้าเขาโพสต์เตือนภัยเอาไว้

วัยรุ่นเนี่ยค่ะเอากาแฟ
ผสมกับยาอีแล้วก็ไปเสพกัน
เขาบอกว่าสูตรนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องระมัดระวังเลยนะคะว่ามีการเอาไปเสพกันหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นการดื่มกาแฟของวัยรุ่นรายหนึ่งที่ผสมยาเสพติดค่ะ
กาแฟบวกยาเสพติดแล้วภาพนี้มีข้อความประมาณแบบ
ฟิลใครฟิลมันวัยรุ่นกาแฟกำลังฮิตอะไรประมาณนี้นะคะ ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีเลยค่ะ
ผสมแบบนี้มันมีผลกับร่างกายหรือเปล่า
กาแฟบวกยาอีเนี่ยค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์บอกว่าสูตรนี้เนี่ย
มันคล้ายกับเคนมผงค่ะแต่ว่าฤทธิ์อ่อนกว่า
แต่ยาอีนั้นเป็นสารสังเคราะห์ออกฤทธิ์ทั้งกระตุ้นประสาทและหลอนประสาท
ซึ่งคล้ายกับยาบ้า แต่มีฤทธิ์ที่รุนแรงกว่าประมาณสิบเท่านะคะ ครับ
มันก็จะไปกระตุ้นประสาททำลายเซลล์สมอง

พอไปรวมกับคาเฟอีนจากกาแฟมันก็ยิ่งทวีคูณนะคะ
ไปกันใหญ่เลยเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ
แล้วก็ถ้าครอบครองก็ถือว่ามีความผิดด้วยค่ะ
คืออาจารย์จะใช้คำว่าเป็นการผสมกันเพื่อเพิ่มฤทธิ์ของยาอีกับตัวคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟเพื่อเสริมฤทธิ์กัน
ก็คล้ายๆกับการผสมตัวเคนมผงนั่นแหละฮะ
แต่ว่าตัวเคนมผงนี้แรงกว่าเยอะมาก
คาเฟอีนเองเนี่ยนะฮะก็มีมีฤทธิ์อ่อนๆอยู่แล้วนะครับในการกระตุ้นประสาท
แต่จะมีตัวยาอีเนี่ยเข้าไปเสริมนะครับ
มีลักษณะของการเสพติดได้เนื่องจากว่าความแรงของยาอีที่จะเข้าไปในเรื่องของการทำให้เกิดการกดประสาท
ก็จะหัวใจเต้นไวขึ้นตรงนี้ก็เสี่ยงต่อเรื่องของสุขภาพ
ก็อาจจะทำให้เกิดภาพหลอน เกิดการฆ่าตัวตาย หรือเกิดการไปก่ออาชญากรรมอย่างอื่นที่อันตรายได้
ก็ต้องเตือนนะคะน้องที่เสพกันอยู่ในตอนนี้อันตรายจริง
แล้วก็ถ้าครอบครองก็มีความผิดนะคะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีนะคะ
หนึ่งหมื่นบาทถึงหนึ่งแสนบาทอันนี้จำปรับนะคะ
หากเป็นสารบริสุทธิ์ตั้งแต่ ยี่สิบ กรัมขึ้นไปถือว่าเป็นการครอบครองเพื่อจำหน่าย
ถ้าเสพก็ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาท
มันก็เหมือนพวกสี่คูณร้อยนะคุณนะเอายาเสพติดผสมพวกเครื่องดื่มชูกำลังอะไรอย่างนี้นะ